คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ขอนแก่นกันหน่อยค่ะ
อันนี้ก็เป็นเหตุที่เกิดขึ้นกับเด็กอีกแล้วนะคะ
เป็นเหตุการณ์ข่มขืนชายวัยห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
ข่มขืนเด็กอายุแค่สิบสามนะคะ
ลวงเข้าไปในป่าแล้วก่อเหตุเนี่ยคุณผู้ชมสี่ครั้งสี่ครา
บังคับเด็กบอกว่าห้ามบอกแม่ห้ามบอกยาย
ตำรวจสพน้ำพองเนี่ยรวบตัวได้แล้วยอมรับสารภาพด้วย
แต่บอกว่าทำแค่ครั้งเดียวไม่ใช่สี่ครั้ง
เด็กหญิงวัยสิบสามปีค่ะเป็นชาวอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ก็พาไปชี้จุดที่นายอันผู้ก่อเหตุเนี่ย
วงเธอไปข่มขืนบริเวณป่าหน้าบ้าน
ในอันเนี่ยกวักมือเรียกให้ไปเอาของเด็กอะคุณ
อายุสิบสามก็หลงเชื่อนะคะก็เดินตามเข้าไป
แล้วเธอบอกว่าเธอถูกบังคับให้ถอดเสื้อผ้า
ไม่ให้ส่งเสียงร้องแล้วก็ข่มขืนเธอ
หลังจากนั้นก็บอกด้วยว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร
แถมก่อนข่มขืนเนี่ยนะให้เด็กกินยาคุมด้วยนะคะ
ซึ่งเธอบอกด้วยว่านายอันเนี่ยข่มขืนเธอมาทั้งหมดสี่ครั้ง
ครั้งแรกเป็นป่าหน้าบ้านครั้งที่สองและสามเป็นป่าอ้อย
แล้วก็ป่ายูคาลิปตัสส่วนครั้งสุดท้ายคือที่บ้านพักที่นายอัน
เช่าอยู่กับแฟนสาวอายุยี่สิบเอ็ดปีเพราะว่าเป็นคนไม่มีบ้านอยู่เป็นหลักแหล่งค่ะ
เธอบอกว่านายอันเนี่ยหลอกขอให้ไปช่วยเก็บของที่บ้าน
แต่ระหว่างที่แฟนของนายอันเข้าไปอาบน้ำก็เอาเธอไปข่มขืนที่บ้านพักนี่แหละ
พอแม่รู้เรื่องนะ แม่บอกว่าตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ไม่คิดว่านายอันจะข่มขืนลูกสาวของเธอได้ทั้งโกรธทั้งเสียใจ
มีลูกสาวอยู่แค่คนเดียวแล้วไม่ค่อยสมประกอบด้วย
ยังต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อีกนะคะ
ยายของผู้เสียหายเนี่ยพอรู้เรื่องจากหลานที่หลานมาเล่าให้ฟังแล้วนะ
ยายบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงยายพาแจ้งความดำเนินคดีเลย
แล้วก็ดีจริงนะคะที่ตำรวจสามารถรวบตัวคนร้ายเอาไว้ได้ค่ะ

แค้นจนว่า จนว่าให้ตำรวจเพิ่น ประหารชีวิตบักอันนั้นเลยผู้ต้องหาเลย กดเออเออเพิ่นว่าเฮ็ดบ่ได้ดอกจ้าย
เลยเลยวางสิ กลัวที่จะออกมาทำกับหลานเราอีก จ้ะมันติกลัวมาทำผู้อื่นผลละล่ะ ทำไมน้องถึงยอมไปกับคุณลุงคนนั้นง่ายๆอะครับเราเรา เขาที่กะสิ

นั่นอันนี้ตัวมันก็สิเจียนตัวละเด็กน้อย
มันบ่จ๋าว่าเขาสิข่มขืนเจ้าของ

จับมือไว้เขาก็ข่มขืน
มันมันสิไปใส่ได้หันเขาก็ไม่ให้ปากให้เบ้า
นำพ่อใหญ่แม่ใหญ่เขาบ่ให้บอกมา
บักนั่นว่าบ่ให้บอกเลย
พันตำรวจโทอภินันรักษิณรองผู้กำกับการสอบสวนสพน้ำพองบอกเลยนะคะว่า
นำตัวผู้ก่อเหตุไปคุมขังไว้แล้วที่สถานีตำรวจน้ำพองค่ะ
ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยยังคงให้การภาคเศษอยู่
คือยอมรับแหละว่าพาเด็กสาวไปทั้งหมดสี่ครั้งจริง
แต่ไอ้ข่มขืนเนี่ยทำแค่ครั้งเดียว
ส่วนครั้งที่เหลือพาไปเที่ยวแล้วก็พาไปเอาของเฉย
เบื้องต้นเนี่ยโดนแจ้งข้อหาไปนะคะสองข้อหาคือเสพยาเสพติด
ข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
โดยจะทำการสอบปากคำผู้ก่อเหตุอีกครั้ง
แล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ